สถานที่ที่อยากจะพาไปเที่ยวกันนะคะนี่คือเมืองลับแล่
แต่ว่าเมืองลับแลเนี่ยอยู่ที่จังหวัดนี่นครราชศรีมา
โคราชทำไมไปอยู่ที่โคราชได้ไปดูกัน
ที่นี่คือบริเวณพื้นที่เขตติดต่อของตำบลท่าจลุงนะคะ
อำเภอโชคชัยนะคะกับตำบลหนองยางอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
จังหวัดนครราชศรีมาซึ่งบริเวณนี้นะคะ
มีแหล่งหินสวยงามที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ
แล้วก็มีประชาชนนุ่งขาวห่มขาวไปร่วมบวชต้นไม้
แล้วก็ไปชมหินงามบริเวณนี้กันเยอะมาก
คือชาวบ้านเขามีความเชื่อว่าที่นี่เป็นแหล่งศักดิ์สิทธิ์
แล้วก็เป็นเมืองลับแลของโคราชนั่นเอง
ก่อนหน้านี้ค่ะชาวบ้านเขามีเรื่องเล่าขานติดต่อกันมายาวนาน
เขาบอกว่ามีความเชื่อว่าเป็นพื้นที่ลับแลที่
ถ้าเกิดว่าใครเข้าไปแล้วจะหลงกลับออกมาไม่ได้อีกเลย
ซึ่งที่นี่นะคะจะมีพระพุทธรูปองค์ขนาดเล็ก

นอกจากนี้ก็ยังมีบ่อน้ำที่เป็นรูปปั้นพญานาคเนี่ยค่ะตั้งไว้นะคะอยู่แถวๆนั้นพอดีเลยนะคะ
บอกว่าขนาดบ่อเนี่ยลึกประมาณห้าสิบเซนติเมตร ภายในบ่อน้ำจะมีน้ำขังตลอดเวลาเลยค่ะซึ่งชาวบ้านเขาก็เลยเชื่อว่าน้ำในบ่อน้ำเนี่ยเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ค่ะ
ก็เลยตักไปบูชาไปอาบเป็นสิริมงคลกันไปนะคะ
ซึ่งสถานที่นี้ก็เตรียมจะเสนอพื้นที่แห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวต่อไปด้วย
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เป็นทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ
แล้วก็เป็นความเชื่อผสมผสานอยู่กันด้วยนะคะ
ใครชื่นชอบลักษณะนี้ก็สามารถที่จะไปชื่นชมได้ด้วยตัวเอง